มีความผูกพันกับเหตุการณ์
กับเหตุการณ์หมูป่าติดถ้ำมากน้อยแค่ไหน

คุณผู้ชมที่ดูไทยรัฐทีวีอยู่
ก็น่าจะสัมผัสได้เพราะว่าเราใช้คำว่าเกาะติด

ผังรายการทุกผังแทบจะไม่มีแล้วเป็นการเกาะติดภารกิจนี้วันหนึ่ง
รายงานข่าวนี้โอ้โหเป็นนาทีต่อนาที
แล้วแน่นอนค่ะผู้ประกาศของเราที่ไปลงพื้นที่
คุณก๊อฟทัศ คุณมิ้นท์อรัชพร คือต้องลงพื้นที่ไปอยู่ที่ถ้ำหลวง ผมเปิดดูอยู่นะ ครับ
ขุนน้ำนางนอนแล้วก็ต้องถามข่าวจากผู้ว่า

ตอนนั้นผมอยู่ช่องอื่นแต่ถ้ามีข่าวใหญ่ก็ต้องพูดกันตรงนี้

แต่ตอนอยู่ช่องอื่นถ้ามีข่าวใหญ่ต้องเปิดไทยรัฐทีวี
แล้วไม่ใช่แค่สื่อในไทยนะสื่อต่างประเทศ
ก็จับตาดูปฏิบัติการช่วยเหลือซึ่งผู้ว่าผู้ว่าก็ไปบัญชาการเลย
ที่เราปูมาทั้งหมดนี้ต้องนำเรียนคุณผู้ชมที่เมื่อวาน
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ติดตามข่าว
เราสูญเสียนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีในปัจจุบัน
ท่านเสียชีวิตแล้วนะครับด้วยโรคมะเร็งครับ
นายแพทย์วิสิตวามวานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช
เปิดเผยว่าผู้ว่านรงศักดิ์ได้เข้ารักษาตัว
จากโรคมะเร็งลำไส้นะครับที่โรงพยาบาลสิริราช
ตั้งแต่วันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา
และจากไปอย่างสงบเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
เมื่อวานนี้ด้วยอายุห้าสิบแปดปี
ครอบครัวตอนนี้ก็เตรียมจัดพิธีบำเพ็ญกุศล
ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมย้อนไปดูหน่อยนะครับสำหรับผู้ว่านรงศักดิ์

เมื่อท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
แล้วก็มีเหตุการณ์เด็กทีมฟุตบอลหมูป่าคาเดมี่สิบสามคนนะครับ
เข้าไปติดอยู่ในถ้ำหลวงในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่แม่สายเชียงราย
ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับถึง สิบ กรกฎาคม สอง
คุณผู้ชมดูสิครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองมิถุนายน
นะครับเหตุการณ์หมูป่าเนี่ยเกิดขึ้น ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ

ท่านเป็นผู้อำนวยการสถานการณ์บัญชาการเหตุการณ์นะครับ

ที่สามารถบูรณาการบริหารงานหน่วยงานภาคส่วนต่าง
แก้ไขสถานการณ์ที่ตึงเครียดมืดมนต์นะครับ
ให้สามารถช่วยเหลือสมาชิกทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
นับแต่นั้นไม่มีใครแล้วเรียกผู้ว่านรงศักดิ์นะครับ
เรียกผู้ว่าหมูป่า หลังจากภารกิจช่วยเหลือทีมหมูป่านะครับ
ผู้ว่านรงศักดิ์ท่านก็โยกย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวในปี สองพัน
ซึ่งเป็นจังหวัดที่เล็กกว่าโอ้โหคุณผู้ชมครับ
ไม่ต้องเป็นในวงการของกระทรวงมหาดไทยหรอก
คนทั่วไปเขาก็ดูกันออกคนที่ติดตามข่าวก็ดูกันออกว่า
เขาทำผลงานขนาดนี้ทำไมอะ ไปอยู่ย้ายไปเขาในจังหวัดเล็กกว่านะครับ
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับท่านก็ย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
แล้วก็ไปทำให้คนลำปางรักสุดจิตสุดใจ
ช่วงนั้นโควิดสิบเก้า นะครับท่านบริหารสถานการณ์ดูแลคนลำปาง
พาคนลำปางกลับมารักษาที่บ้านเพราะตอนนั้นต้องรักษาหลายวันไงนะฮะ
โควิดยังยังหนักอยู่ตอนนั้น แล้วก็ย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ในปี สองพันหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน
ไปดูคนที่ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กันในห่วงเวลานี้ครับ

ครับนายกอบจปฐุมธานี
ท่านเสียใจและท่านบอกเลยเสียดายแทนชาวปฐุมธานีนะ
แม้ว่าจะเป็นห่วงเวลาสั้นๆที่ท่านผู้ว่ามารับตำแหน่งที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ
เพราะฉะนั้นการสูญเสียท่านผู้ว่าไปชาวปฐุมธานีเสียใจอย่างยิ่ง
เพราะว่าช่วงเวลาสั้นๆที่ท่านมา ปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนั้นเนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้มีการประสานงานกันที่ดี
ไม่ว่าข้าราชการไม่ว่าข้าราชการประจำฝ่ายไหนก็ตาม
ไม่ว่าทั้งนักการเมืองท้องถิ่นทั้งหมด
มันก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเดินหน้าไปด้วยกัน
เพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่พี่น้องชาวปทุมธานีนั้นเนี่ยก็ต้องเสียใจอย่างยิ่ง นะครับ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของข่าวการจากไปของผู้ว่าหมูป่า
เดี๋ยวในข่าวเช้าหัวเขียวคุณผู้ชมติดตามอีกนะครับ
เราจะมาอาลัยรักท่านผู้ว่าคนนี้
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีคนรักทั้งประเทศมีคนรู้จักทั้งโลกครับ
แล้วก็จะ มีความเห็นจากสมาชิกทีมหมูป่าแคดดี้ด้วยนะ ค่ะ เออนะฮะ ครับ ค่ะ